คือเขาส่งมาร้องผ่านทางไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
บอกว่าผมเจอบ่อนบ่อนนี้เป็นบ่อนลอยเปิดมานานแล้วด้วย

เพราะว่าเปิดอยู่ห่างจากโรงพักเนี่ยสองร้อยเมตร

ลองดูคลิปเขานะคะ นี่ นี่หน้าบ่อนเขาบอกนี่หน้าบ่อน เออเป็นบ่อนลอยบ่อนลอยคืออะไรคะพี่อุ๋ยมันมันลอยได้เหรอคะ ไหนดูซิ นี่เหรอ
คือมันจะมีบ่อนวิ่งบ่อนลอยก็คือมันก็วิ่งเปลี่ยนที่ไปเรื่อย

ไม่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแต่ตรงนี้เขาบอกว่าอยู่มานานเหรอ
บอกเปิดมานานแล้วค่ะแล้วเปิดอยู่ใกล้โรงพักเปิดมาหลายปี
เขาบอกเป็นบ่อนการพนันในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แต่ตำรวจในพื้นที่ไม่รู้ว่าไม่เห็น

ผู้ร้องเรียนยืนยันบอกว่าคลิปนี้ถ่ายขึ้นสี่มกราคม
เขาแอบเข้าไปเล่น
เข้าไปเล่นในบ่อนเพื่อถ่ายคลิปให้เห็นว่ามันมีบ่อนอยู่จริง

ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะแอบเขาบอกเขาแอบอะ

ใช่ไหมเพราะนั่นคือมือเขานี่ที่กำเงินอะป่ะใช่ไหม
ไม่รู้กล้องอยู่ตรงไหนแต่ว่ามันจะเห็นส่วนร่างกายเขาอยู่ด้วยนะ

เขาบอกจะเห็นแล้วมีคนยืนกำเงินรอแทงไฮโลกันเป็นจำนวนมาก

ลักษณะเป็นโต๊ะยาวประมาณ สี่ถึงห้า เมตร
มีช่องให้วางเงินสดไม่ต้องแลกชิป
เปิดแบบเช้ายันดึกมากี่โมงก็มา

บ่อนนี้อยู่ห่างจากโรงพักไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง
กับการกระทำสองมาตรฐานของตำรวจ
เอาจริงตอนเข้าไปถ่ายคลิปก็กล้ากลัวเหมือนกัน
แต่ก็อยากที่จะทำให้มันถูกต้อง เราเคยเข้าไปเล่นไหม ไม่เคย ไม่เคย ที่เข้าไปก็เพราะอันนี้เฉย ที่เข้าไปถ่ายเพราะเขาถ่ายคลิปออกมา ๆอ่าใช่เฉยๆเข้าไปก็ไปไปทำท่าแทงแทงผิดแทงถูกนั่นแหละ ปกติคนทั่วไปเขาเขาไม่ให้เข้าเลยเหรอ ให้เข้าให้ใคร ก็เข้าเดินเข้าไปเนี่ยคือมันเริ่มมาจากผมไม่ไม่พอใจกับการทำงาน ของตำ
คนอยู่ในทุ่งเขาไปจับได้
แต่อยู่หน้าบ้านเนี่ยสองร้อยเมตร จับไม่ได้เพราะอะไร

เขาบอกว่าอาคารเป็นอาคารสองคูหา
เราก็ส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปตามพิกัดเลยนะคะ

ระหว่างที่สำรวจเขาบอกว่าทางเข้าซอยกลางซอยท้ายซอย
มีผู้ชายหลายคนเหมือนลักษณะนั่งสังเกตการณ์
แล้วก็มีคนเข้าออกตลอดเวลามีตำรวจสายตรวจขี่รถผ่านด้วยนะ
ประตูทางเข้าของอาคารตรงนี้ที่เป็นอาคารสองคูหาเนี่ย
เป็นกระจกสีดำมิดชิดกั้นไว้ปิดบังสายตา

ด้านในชั้นสองเป็นห้องโล่งสำหรับตั้งโต๊ะ
หน้าต่างมีผ้าม่านปิดบังมิดชิดไม่สามารถมองเห็นข้างนอกได้
ทีมข่าวคุยกับพี่วินที่อยู่ใกล้เคียงเขาบอกว่า
บ่อนจริงพี่เปิดมานานแล้ว
ช่วงบางช่วงปิดไปแล้วก็กลับมาเปิดใหม่
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้แหละ

ตลอดเวลาที่ผ่านมาพอมีใครร้องเรียน
เขาก็จะมาตั้งโต๊ะเจรจากัน
ก่อนหน้านี้มีอยู่สองสามบ่อนที่เปิดอยู่ในซอยใกล้เคียงนะ
ก็มีการจ่ายเงินโดยเฉพาะโต๊ะพนันบอล
ก่อนหน้านี้ขอกันเดือนละสองแสนถึงสามแสนเลยนะพี่

เหลืออีกโต๊ะที่จ่ายเดือนละแปดหมื่นนี่แหละ

เท่าที่ผมได้ยินมาเอาว่าได้ยินมาแล้วกันนะ
เขาจ่ายให้ตำรวจเนี่ยเดือนละสามแสนถึงสี่แสนบาทต่อเดือนนะพี่
ถ้าอยากเข้าไปเล่นก็จ้างวินเข้าไปส่ง
เพราะไม่มีคนเฝ้าและไม่มีกล้องวงจรปิด

นี่เขาเปิดอยู่ตลอดนะ
มันไม่ได้ไกลจากโรงพักไงตำรวจเขาไม่รู้ เขาก็ร้องเรียนไปทีนู้นเขาก็จับมาทีเขา เขาจับเรื่อยเนี่ยเขา
มาเรื่อยเนี่ยทีก็ห้าคนสิบคนเอามา อ๋อแบบขอกันมากกว่าคือห้าคนสิบคน ทางงูนเขาสั่งมาก็ขอไปขึ้นศาล คนสั่ง
ก็แค่ปรับ ตอนนี้เท่าไหร่ประมาณประมาณเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจว่าสาม มันสามแสนหรือสี่แสนผมไม่แน่ใจ ต่อเดือนเหรอ?
เอาเป็นว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ถ้าชาวบ้านเอาคลิปมาร้องเรียนแบบนี้เนี่ย

อันดับแรกตำรวจในพื้นที่คงต้องลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วล่ะ

แล้วนอกจากตรวจสอบว่ามันมีบ่อนจริงไหม

ที่เขาบอกว่าซอยข้างมีโต๊ะพนันบอล
ที่เหลืออยู่จ่ายเดือนละแปดหมื่นเนี่ย
แล้วก็ที่บอกว่าบ่อนนี้จ่ายให้ตำรวจเดือนละสามแสนถึงสี่แสนเนี่ย

พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ที่บางปะอินใช่

นี่งานเข้าตำรวจในพื้นที่เขาอีกแล้วนะเนี่ย

คือเขาเนี่ยแล้วพวกนี้ชอบมาถ้ามันเป็นจริงนะ
คือพวกนี้ชอบมาแอบเปิดกันแล้วตำรวจเขาก็ใช่ไหม
เขาก็ลำบากลำบลเขาก็ต้องเนี่ยเดือดร้อนไปหมดเลย
ทั้งที่เขาก็พยายามปราบรามอย่างเต็มที่

กวาดล้างของเขาอยู่อย่างเต็มที่อยู่แล้วใช่ไหม
เมื่อกี้ลิ้นสะดุดนะคะคือลิ้นพันยังไงนะ